อันนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองวันขึ้นปีใหม่
ค่ะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะฮะ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเพราะว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้
รถยนต์ถูกรถกระบะพุ่งชนเนี่ยมีผู้เสียชีวิตทั้งครอบครัวห้าศพ
คันนี้ฮะ ห้าศพเลยนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับที่ท่าน เห็นเนี่ยนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ด
จุดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาต้องใช้เครื่องตัดถ่างงัดเอาร่างผู้บาดเจ็บ
ที่ติดอยู่ในรถยนต์สีดำคันนี้นะครับ ห้าคนด้วยกันนะครับ
คือนายแก้วหน่วงกลางอายุสี่สิบสี่ปีเป็นคนขับนะครับคนที่โดยสารมาด้วยมีนางสาว
ปนิสรามิตรเจริญอายุสามสิบห้าปีนางสาวนภาพรทองคำอายุสามสิบสี่ปี
นางสาวพาซินีกุลพิมายอายุสามสิบสองปีทั้งหมดเป็นชาวบ้านวังหิน
ตำบลในเมืองอำเภอพิมาย ทั้งสี่ศพเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุเลย
คารถเลยนะครับ อีกคนนึงชื่อนางสมจิตรุณนาอายุห้าสิบปี
บาดเจ็บสาหัสนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพิมาย
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมารวมแล้วคนที่มากับรถยนต์คันนี้ทั้งห้าคน
เสียชีวิตทั้งหมด ทั้งหมดเสียชีวิตจากการถูกรถกระบะที่มีนายจักรพงศ์กงทอง
อายุสามสิบหกปีเป็นคนขับ พุ่งชนที่ถนนสายพิมายตลาดแค
หน้าจุดบริการประชาชนบ้านตำแยตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมาย
ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ จุดบริการประชาชนเลยนะ
ช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วงการเดินทาง สภาพของรถยนต์คันนี้นะครับ
กลางตัวถังรถด้านขวาพังเสียหายทั้งคันหลังจากรถพยายามกลับรถไปอีกเลนหนึ่ง
จะไปยังวัดที่ขับเลยมา คือวัดที่อำเภอพิมายที่จะไปเนี่ย
เขาเลยก็เลยจะกลับรถแล้วถูกรถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนอย่างแรงเลยนะพุ่งชนแบบไม่เบรกเลยนะครับ
จากการสอบถามนายจักรพงศ์กงทองอายุสามสิบหกคนขับรถกระบะที่บาดเจ็บเล็กน้อย
ให้การว่าก่อนเกิดเหตุขับรถออกมาจากตัวอำเภอพิมายจะไปที่ตัวเมืองโคราช
ระหว่างที่ขับรถมาด้วยความเร็วมีรถเก่งคู่กรณีกลับรถกระทันหัน
เขาเบรกไม่ทันเขาก็เลยพุ่งชนกับรถเก๋งเข้าเต็มแรงนะฮะ
เพราะว่าตรงที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนสี่เลนแต่ไม่มีเกาะกลางถนน
เดี๋ยวนี้บางจุดบางพื้นที่เนี่ยเขาจะใช้วิธีการขีดเส้นเอาไว้เป็นเกาะกลาง
แต่ไม่ได้มีเป็นแบบเป็นลักษณะ ทำแท่งปูน
หรือว่าทำเป็นดินเกาะกลางอะไรขึ้นมานะครับ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุนะครับ บริเวณถนนสายพิมาย
คือเกาะกลางเนี่ยจะไม่มีจะมีแค่เส้นแบ่งนะครับ รถก็ คุณศักดิ์สิทธิ์บอกเร็วอะ คือ ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
ก็เป็นที่ตั้งจุดบริการประชาชนช่วงปีใหม่ของอปพร เป็นจุดที่ตำบลกระเบื้องใหญ่
คอยอำนวยความสะดวกในการเดินทางกันอยู่นะครับ เดี๋ยวจากคำบอกเล่าของผู้เห็นเหตุการณ์
เราทำเป็นภาพกราฟิกจำลองนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เที่ยงเมื่อวานนี้ขณะรถยนต์คันที่เกิดเหตุขับมาแบบช้า
แล้วก็เปิดไฟกระพริบด้วยขับมาจอดริมถนนฝั่งใกล้กับจุดบริการประชาชน
่งหน้าตลาดแคร์ช่วงนั้นก็มีรถสัญจรไปมาด้วยความเร็วอยู่ตลอด
จู่รถเก่งก็ ออกตัวแล้วก็กลับรถนะครับ ข้ามจากเลนซ้ายจะไปเลนขวา
หลังจากขับเลยวัดที่อยู่อีกฝั่งนึงที่เขาขับช้าเปิดไฟกระพริบมาเนี่ย
ก็คงเพราะว่าเขาคงจะหาวัดอยู่นะครับ เขาจะไปวัดอีกฝั่งหนึ่ง
ตั้งใจว่าจะไปหาหลวงพ่อจะไปดูเลิกบวชให้กับหลานชาย
แล้วก็จะไปไหว้พระเป็นสุริมงคลช่วงปีใหม่นะครับ
จังหวะนั้นเองรถกระบะขับมาจากตัวเมืองพิมายจะเข้าตัวเมืองโคราช
ขับมาด้วยความเร็วสูงชนเข้าด้านขวารถเก๋งอย่างจัง
รถเก๋งเนี่ยถลายไปไกลราวสี่สิบห้าเมตรนะฮะ
ส่วนรถกระบะก็จอดนิ่งอยู่ตรงแถวกลางถนนคนขับรถกระบะบาดเจ็บเล็กน้อย
นี่ฮะ นายวิไลทองนอกหนึ่งในเจ้าหน้าที่อปพรตำบลกระเบื้องใหญ่
ที่ตั้งเต็นต์อำนวยความสะดวกในการเดินทางช่วงปีใหม่อยู่แถวนั้นพอดีนะครับ
บอกว่าขณะตั้งด่านอยู่ในช่วงเที่ยงเห็นรถยนต์คันนี้ขับมา
ก็ขับมาแบบช้านะเปิดไฟกระพริบแล้วจอดนะจอดริมถนน ก็สังเกตเห็นว่ามาจอดสักพักหนึ่ง
แต่ก็ไม่มีคนลงมาจากรถ จู่รถคันนี้ก็เลี้ยวกลับรถนะครับ
วินาทีนั้นเขาก็ไม่ได้หันไปมองนะ แต่ได้ยินเสียงดังสนั่นโครม
หลังจากนั้นหันไปมองอ้าวรถชนกันก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปช่วยกัน
พบว่าขณะนั้นคนบนรถยนต์เนี่ยเสียชีวิตคาที่ไปแล้วนะสี่คน
อีกคนนึงเนี่ยยังพอขยับตัวได้อยู่
ตอนนั้นผมก็อยู่จุดบริการอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็ เห็นรถเก๋งก็วิ่งเปิด ไฟเลี้ยวชะลอมานะครับ
ก็เห็นเขาจอดผมคิดว่าเขาจะไปถามเส้นทางหรือว่าเขาจะถามไปไหน
ทีนี้เขาก็ไม่เปิดประตูลงมาหามาถามพวกผมสักทีนะครับ
ผมก็เลยหันหลังให้ไม่ได้สนใจ
พอผมหันหลังไปแป๊บเดียว ก็ได้ยินเสียง โค้มอย่าง
แต่ผมก็เลย วิ่งเอากลวยเอาอะไรมาตั้ง
ตอนผมวิ่งมาดูผมเห็นประมาณห้าคน
แต่ก็ยัง กระดิกมือกระดิกอะไรได้อยู่นะครับตอนนั้นน่ะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดญาติได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนอีกหนึ่งศพซึ่งก็คือนางสมจิตรุณาอายุห้าสิบปีตอนนี้
กำลังนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ลาดกระบังกรุงเทพ
เพราะว่านางสมจิตไม่ได้เป็นญาติของอีกสี่ศพแต่เป็นเพื่อน
ที่มาเที่ยวพิมายด้วยกันแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตพร้อมกัน
ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สูญเสียญาติพี่น้องไปพร้อมๆกันนะคะสี่คน
ช่วงก่อนเกิดเหตุทั้งห้าคนตั้งใจกันเอาไว้ว่าจะไปดูเลิกบวชให้กับหลานชาย
และจะไปสักการะหลวงพ่อที่เคารพนับถือเพื่อความเป็นสิริมงคลเริ่มต้นปีใหม่
ก็ไม่คาดคิดค่ะว่าเรื่องดีจะกลับกลายเป็นเรื่องร้าย
ทุกคนต้องมาด่วนจากไปตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับทำอะไรไม่ถูก

ฉันไม่รู้อะไรจะยังหัวสมองไม่สั่งงานอะไรเลย คือมันรับไม่ได้ไง มันเป็นตะขอบครัวเดียวกันหมด ซึ่งญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าคู่กรณีได้เข้ามาคุยนะคะว่าจะมาบวชหน้าไฟให้กับผู้เสียชีวิต
ส่วนเรื่องชดเชยค่าเสียหายยังไม่มีการพูดคุยกันต้องรอให้ประกันมาคุย
ยังคงตั้งศพทั้งหมดเอาไว้ที่วัดจนกว่าจะจัดการเรื่องเอกสารของผู้ตายแล้วเสร็จค่ะ ครับ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของคดีนี้นะครับคุณศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็ไปคุยกับร้อยเวรเจ้าของคดีนะฮะซึ่งตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่ารถยนต์กับรถกระบะเนี่ย
ก็ถือว่าขับรถด้วยความประมาททั้งคู่นะ คือฝ่ายหนึ่งก็กลับรถกระทันหันอีกฝ่ายหนึ่งก็ขับมาด้วยความเร็ว
เดี๋ยวต้องสอบสวนหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งว่าตกลงฝ่ายไหนเป็นฝ่ายผิดเป็นฝ่ายถูกนะครับ
ส่วนการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไม่พบว่าคนขับรถทั้งรถเก๋งที่เขาเสียชีวิต
กับคนขับรถกระบะที่บาดเจ็บเนี่ยมีปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายนะฮะ
ก็คือไม่เมาแล้วขับนะครับการชดใช้ค่าเสียหายก็ต้องรอประกันของรถทั้งสองฝ่ายมาตกลงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะสอบสวนคนขับรถกระบะเพิ่มเติมแล้วก็จะแจ้งข้อหาด้วย
เพราะไม่ว่าอีกฝ่ายจะประมาทไม่ประมาทอย่างไรเนี่ย
ก็ถือว่าคุณก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าศพด้วยกัน